แต่ว่าการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่ที่ทางรองอัยการเซ็นไม่ฟ้องเนี่ย
มันมีน้ำหนักไปในทางมันไม่เกินแปดสิบไงคะ
ผมถามสิ ถ้าเรื่องนี้ เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย
แล้วคนขับรถเนี่ยนะครับไม่ใช่เฟอร์ลารี่นะ
เป็นลูกตาศรีตาสายายมาเนี่ย
แล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย จะสั่งแบบนี้ไหม

ไม่มี หรอกครับ แต่ มันต่าง กันไงนึกนึกนึกไม่ออ กว่าคนมีดุลพินิจ
คดีนี้มันเป็นคดีของคนที่มีอภิมหาเศรษฐี
เปรียบเทียบกับคดีของลูกตาศรีตาสาเนี่ย
ขับรถชนตำรวจเหมือนกันพฤติกรรมเดียวกันเนี่ย

ผมเชื่อเหลือเกินว่าป่านี้ลูกตะศรีตะสาที่วัดที่จังหวัดหนองบัวลำพู

แล้วไม่ต้องมาเถียงกันให้เยอะ
และจริงเร็วหรือไม่เร็ว

คือ อย่าลืมนะครับกองพิสูจน์เขามีนิติวิทยาศาสตร์
มีกองพิสูจน์หลักฐานแต่คุณมีประจักษ์พยาน นะครับ
มาสู้กันเนี่ย ดุลพินิษตรงนี้ควรจะให้ศาลเป็นคนพินา
ไม่ใช่เป็นดุลพินิษฐ์ที่ว่ามาพินาเอง
ก็ผมบอกว่ามันเปรียบต้องเปรียบเทียบอย่างนี้
แต่ว่าของที่มีอยู่ในมือที่ต้องอ่านก่อน
ตัดสินใจว่าจะส่งสารไม่ส่งสารในในหน้าที่ของอายการเนี่ย
คือของที่มันมีอยู่ในมือมันมันบอกแล้วมันไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะฟ้องเนี่ยคะ
คือถ้าอายการจะถูตั้งใจแบบโหส่งฟ้องไปเลย
ทีแรกมันพอไงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรมันพอไง
ตอนหลังก็มาเปลี่ยนไงฮะแล้วก็เอาคนอื่นเข้ามาอีกไง

ถ้าคุณเอาพยานบุคคล พยานผู้เชี่ยวชาญที่กลับคำให้การ
ลบล้างพยานนิติวิทยาศาสตร์กองพิสูจน์หลักฐาน
ต่อไปในอนาคต ประจักษ์พยานจะมาลบล้างพยานพวกนี้หมดเลยนะ
ไม่สามารถเอาได้เลยนะตรวจไม่ได้เลย
ก็คือการ ทำลายกระบวนการนี้ไปเลยใช่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้แค่ประจักษ์พยานหรือพยานที่
พยานบุคคลที่เห็นเท่านั้นนะคะคือเขาก็มีผู้เชี่ยวชาญอ้อโอ
แล้วทำไมคุณไม่ตั้งข้อสังเกตได้มากลับคำได้ไง เออมากลับคำได้ไง
แล้วพยานแล้วคุณไม่ตั้งว่าพยานเนี่ยที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยคุณไปคำนวณมาจากไหน
คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ในคำนวณได้
ก็ผมบอกว่าการคำนวณลดความเร็วเนี่ยบุคคลธรรมดานะครับ
แม้แต่ตำรวจจราจรก็ไม่สามารถคำนวณได้
คนที่อยากคำนวณความเร็วได้ก็คือต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
แต่ว่าพูดถึงพยานที่เป็นตำรวจเนี่ยนะคะมีตำรวจอีกสองนายที่

ที่ใช้ใช้การเปรียบเทียบแต่ละคดีจากการที่ตัวเอง
แล้วคุณคุณเอาอะไรมามาวัด
คุณไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยในการพูดถึงความเร็ว

เออเอางี้นะคะสมมุติเรียนสมมุติสมมุติ
สมมุติว่าอายการสมมุติว่าถ้าออกในลักษณะอธิบายว่าดุลพินิษฐ์เป็นไปตามข้อมูลที่ได้มา
เพราะอายการลงไปหาเองสืบเองสอบเองไม่ได้เรียนเข้าใจถูกนะคะ
ทีนี้อายการก็เลยใช้ดุลพินิษฐ์ ออกคำสั่งแบบนี้
ออกมาแบบนี้มันจะเด้งกลับไปทันทีว่าตำรวจต้องตอบคำถามให้เคลียร์ทั้งหมดไหมคะ
ว่าทำไมคุณเลือกถามตำรวจสองนายแล้วเขาใช้การเปรียบเทียบโดยที่สองนายนี้ไม่ได้ใช้การคำนวณ
เอาล่ะแต่มีประสบการณ์นะคะหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญ
การที่หนึ่งในทีมของพิสูจน์หลักฐานเคยให้ตัวเลขหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเปลี่ยนมาเป็นเจ็ดสิบเก้ากว่ากว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
หรือมีประจักษ์พยานอีกสองปากแล้วก็รวมถึงนักวิชาการอีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านนะคะที่ก็ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พิสูจน์มาถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นแย้งการที่คุณมาตอบสังคมว่า
ร้อยละเจ็ดหรือร้อยละแปดเนี่ยไม่เคยแย้งเลยเนี่ยไม่ถูกนะ
เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยมันจะหาความเป็นธรรมได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าประจักษ์พยานที่เกิดขึ้นมาในภายหลังเนี่ย
โดยมีการร้องเรียนมาแปดปีให้หลัง
นะครับกับมีการกลับคำให้การเนี่ยมันผิดปกตินะ
แล้วคดีนี้นะครับมันเป็นคดีที่เป็นที่สนใจของประชาชน
ทั้งประเทศและไปทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้น ควรอย่างยิ่งเลยที่จะต้องใช้ความระมัดระวัง
แย้งครับไปตามไม่ได้หรอกเพราะว่า คุณมีอำนาจเขาส่งให้คุณไปทำไม
เพื่อให้คุณไปคานอำนาจไง คานอำนาจว่าไม่เห็นด้วย
ไม่ได้เพราะว่าอายการว่าอะไรคุณคุณไม่แย้งเลยเหรอไม่ใช่
อย่างนั้นประชาชนก็ตายสิครับ สังคมมันจะอยู่ได้อย่างไรไม่ได้
แต่ อันนี้ก็แตกอีกแหละเพราะที่ฉันเชื่อว่าคือคำอธิบายก็คงออกมาจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
มันก็ดูเหมือนมันไม่มีอะไรผิดนะคะทนายอนัญชัย
มันก็ดูเหมือนมันไม่มีอะไรผิดนะก็เอาพยานหลักฐานมันมาแบบเนี้ย
ที่จริงแล้วคดีนี้มันเล็กมาก คดีรถชนธรรมดา มันไม่มีอะไรพิสดารเลย
มันไม่มีพยักพยานอะไรที่มันจะต้องไปหลบหลีกอะไรไม่ใช่เลย
คดีรถผมอย่างผมขับรถเนี่ยสักวันหนึ่งผมก็อาจจะขับรถไปชนใครก็ได้
แล้วก็ไปชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็รับสารภาพ
รอลงอาญาหรือสู้คดีว่าว่าประมาทหรือไม่ประมาทแค่นั้นเอง
คดีนี้มันเล็กจริงนะแต่คนมันใหญ่ไง
พอกลัวมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องมามากมายเลย
แล้วคิดว่าอย่างนี้นะครับไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นมา
ถ้าไม่ส่งเรื่องนี้ไปยังต่างประเทศเขาคิดว่ามันเงียบแล้ว